อีกหนึ่งเรื่องก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องน่าสลดใจเหมือนกัน
เขาบอกว่าถ้าลูกที่เสียพ่อแม่ไปเนี่ยเขาเรียกว่าลูกกำพรา
สามีภรรยาที่เสียคู่ครองไปก็จะเติมคำว่าม่ายข้างหลัง
แต่เขาบอกว่าพ่อแม่ที่เสียลูกไปมันไม่มีคำอะไรมาหาทดแทนได้
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเจ็บปวดมาก
เหมือนแม่คนนี้ค่ะต้องมาเห็นลูกสาววัยสิบสามขวบ
กระโดดจากดาดฟ้าห้องพักอะค่ะลงไปกระแทกพื้นต่อหน้าต่อตา
แล้วแม่คือพยายามจะคว้าตัวลูกเอาไว้คือคว้าไม่ทันจริง

แล้วเห็นกับตาว่าลูกกระโดดลงไป
คือเห็นวินาทีที่ลูกร่วงลงไปแล้วลูกกระแทกพื้น
และเนี่ยค่ะคือวินาทีที่แม่ครอบครัวญาติญาติไปรับศพลูกสาวที่โรงพยาบาล
ไปรับศพเมื่อช่วงบ่ายนะคะเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงดึกที่ผ่านมา
คือ น้ำตาแทบเป็นสายเลือดจริงค่ะร้องไห้แทบขาดใจนะคะ
คือแม่ทำได้แค่ตะโกนเรียกชื่อลูกแล้วก็ถามได้แค่ว่าลูกเจ็บไหม

ลูกไม่อยู่แล้วลูกไม่มีแม้กระทั่งลมหายใจแล้วอะค่ะ
นี่ค่ะแม่ของน้องพิงกี้นะคะเด็กหญิงวัยสิบสามปี
เรียนชั้นมสองโรงเรียนแห่งหนึ่งย่านรามคำแหง
ร้องไห้แทบจะขาดใจตรงนั้นเลย
ระหว่างที่ไปรับศพลูกสาวที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจค่ะ
คือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเที่ยงคืนสิบแปดนาทีของ วันที่สิบหกพฤศจิกายน
ก็คือเมื่อคืนก้าวเข้าสู่วันที่สิบหกวันนี้เนี่ยนะคะ
แม่เล่าบอกว่า ก่อนเกิดเหตุ ลูกเนี่ยร้องไห้ฟูมฟายโดยไม่ทราบสาเหตุ
แม่ก็พยายามไปปลอบใจบอกเอ้ยลูกใจเย็นนะ
อาบน้ำกินยาที่โรงพยาบาลจ่ายมาก่อนหน้านี้ก่อนไหม
เพราะว่าลูกตั้งท้องได้หนึ่งเดือนด้วย

ไปอาบน้ำอะไรให้มันใจเย็นลงหน่อย
สักพักหนึ่งหลังจากอาบน้ำกินยาเสร็จ

คือห้องพักเนี่ยเขาอยู่กันที่ชั้นหกนะคะ
ลูกเดินออกจากห้องชั้นหกไปชั้น๑๒

แม่ก็ ตอนแรกเนี่ยเดินขึ้นไปแป๊บหนึ่งก่อน

แล้วรู้สึกเอกใจอะไรไม่รู้เลยเดินตามขึ้นไป
เห็นลูกนั่งอยู่ตรงระเบียงบันไดหนีไฟค่ะ

ทั้งตะโกนห้ามทั้งวิ่งไปเอื้อมมือจะคว้า
แต่ว่ามันเหมือนมันเหมือนในหนังอะ
ถ้าในหนังคงคว้าทันแต่นี่ชีวิตจริง

ลูกก็ร่วงลงมาจากระเบียงแล้วก็เนี่ยค่ะร่างกระแทกพื้น
เสียชีวิตอยู่ตรงระหว่างซอกตึกตรงนี้
ทีนี้ประเด็นคือรู้มาว่าเมื่อประมาณสัปดาห์ก่อนเนี่ยค่ะ
ลูกสาวเนี่ยถูกผู้ชายประมาณห้าถึงหกคน
กักขังหน่วงเหนียวไว้ในบ้านพักแห่งหนึ่ง
และเห็นว่ามีการล่วงละเมิดทางเพศ

ต่อมาตำรวจสนคลองตันเขาก็
พอทราบเรื่องที่ว่าน้องเนี่ยถูกกักขังหน่วงเหนียว
ตำรวจสอนอคลองตันรู้เรื่องก็บุกเข้าไปช่วยเหลือนำตัวน้องออกมาได้
บอกสภาพน้องเหมือนคนถูกมอมยาเลย
พาไปตรวจร่างกายถึงรู้ว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศ
จนกระทั่งสิบสามพฤศจิกายน
ตำรวจจับตัวนายกิติยพงศ์บุญถนัด
หรือว่าในบอยอายุยี่สิบสี่ปีพร้อมกับเพื่อนอีกหนึ่งคนได้

ตัวเพื่อนในบอยเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง

ส่วนตัวในบอยเองเล่ากับตำรวจแบบนี้ค่ะว่า
ไปเจอน้องคนนี้ที่ปั๊มน้ำมัน
แล้วก็พามาที่ห้องตั้งแต่วันลอยกระทง

แล้วตัวในบอยบอกว่า
ไม่ได้ไม่ให้น้องกลับบ้านไม่ได้กักค้างหน่วงเหนียวนะ
บอกให้น้องกลับบ้านแล้วแต่น้องไม่ยอมกลับเอง
ผู้สื่อข่าวเราก็นี่เลยค่ะลงพื้นที่ที่เกิดเหตุเลย

พฤติกรรมของน้องพิงกี้เนี่ยนะคะ
ก็มักจะเที่ยวเล่นอยู่กับกลุ่มเพื่อนอย่างมีความสุขเนี่ย
ปกติดีจนกระทั่งหนึ่งสัปดาห์ก่อนเกิดเหตุ

ไม่รู้น้องไปไหนก็คิดว่าเออคงไปอยู่กับเพื่อนละมั้ง
เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยค่อนข้างติดเพื่อนค่ะ
เพื่อนคนหนึ่งที่อยู่ย่านคลองตันก็มักจะไปมาหาสู่กันบ่อย
จนกระทั่งเพื่อนสนิทของน้องเนี่ยมาให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่า
รู้จักกันรู้จักกันมาตั้งแต่หกขวบตั้งแต่เด็กเลย
กี้เนี่ยเป็นเด็กร่าเริงชอบเล่นสนุกกับเพื่อน
แต่พอจบป หก ก็ย้ายไปอยู่โรงเรียนมัธยมคนละแห่งกัน
ก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันความสนิทกันมันก็เลยลดลง
แต่ถึงจะเรียนคนละโรงเรียนก็ยังคงคุยกันผ่านโซเชียลมีเดียค่ะ
ครั้งสุดท้ายที่คุยกันก็คือสัปดาห์ก่อนนี่แหละ
น้องมาระบายบอกว่าเบื่ออยากย้ายมาเรียนที่เดียวกัน

จากเหตุการณ์ช่วงวันลอยกระทงที่บอกว่าถูกกักขังหน่วงเหนียวแล้วเนี่ยนะคะ
เพื่อนคนนี้ยังให้ข้อมูลกับทีมข่าวด้วยว่า
เดือนที่แล้วน้องไปเที่ยวสถานบันเทิงกับรุ่นพี่กลุ่มนึง
แล้วถูกหยอดยาเสียสาวถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ตอนนั้นเพื่อนก็พากันไปช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยนะคะ
ก็เลยคาดกันว่าสาเหตุที่คิดสั้นอาจจะเพราะว่าเครียดหรือเปล่าเพราะว่า
ตอนนี้มีทั้งเรื่องที่เครียดกดดันและหวาดกลัวอยู่สามเรื่อง
เรื่องแรกคือท้องแล้วก็ยังไม่ได้บอกพ่อแม่เลย

และเรื่องที่สามคือทะเลาะกับแม่บ่อยครั้ง
เพราะว่าอยู่ไม่ค่อยติดบ้านติดเพื่อนนะคะ
ชอบออกไปนอนนอกบ้านไม่ยอมกลับบ้าน
แม่ก็บ่นว่าเนาะก็ไม่อยากให้ลูกสาวออกไปอยู่ที่อื่น
ก็จะทะเลาะกันบ่อย ล่าสุดเลยก็คือน้องเครียดเรื่องท้องด้วยแล้วก็บวกกับเมื่อวานน้องกลับไปถึงห้องแล้วก็แบบทะเลาะกับแม่ใช่มีปากเสียงกับแม่คือหนักอยู่เหมือนกันก็คือแบบแม่เขาว่าอะไรอย่างนี้ต่อว่าน้องน้องเขาก็แบบอาศัย
ที่แบบแม่เข้าไปอาบน้ำแล้วน้องก็ออกมาใช่แล้วก็ถ้าเครียดน้องก็น่าจะเครียดอยู่สามเรื่องก็คือเรื่องเรื่องแฟนแล้วก็เรื่องท้องแล้วก็เรื่องแม่

จะพูดแค่แบบเครียดอะไรอย่างนี้ปัญหาเยอะกดดันไปหมด
ว่าจะปล่อยไปพร้อมกันอะไรประมาณนี้

ไปเที่ยวกับพวกเพื่อนรุ่นพี่อะค่ะแบบตามพวกขับอะไรประ

แต่คือวันนั้นที่น้องโดนก็คือพอน้องชักก็รีบพาน้องส่งโรงพยาบาลเลย
แต่จริงแล้วก็ไม่มีใครรู้สาเหตุที่แท้จริง

ทำไมน้องพิงกี้วัยสิบสามถึงกระโดดลงมาจากคอนโดมิเนียมแห่งนี้
ทุกข้อมูลที่นำเสนอไปก็เป็นข้อมูลจากคนรอบข้าง
ที่เป็นคนใกล้ชิดของน้องพิงกี้นะคะ
พิงกี้เสียชีวิตไปแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะมาชี้แจงอะไร
แต่ทางตำรวจบอกว่าก็สำคัญนะคะ
คือต้องหาสาเหตุที่แท้จริงของการกระโดดตึกลงมาให้ได้

เราก็เลยมีข้อมูลข้อความที่น้องคุยผ่านโลกโซเชียลมีเดีย

เราก็ไปดูว่าน้องเขาบ่นเรื่องอะไร
เขาเคยตัดเพาะเรื่องอะไรบ้าง
เราไปดูข้อความนะคะมีข้อความที่น้องโพสต์ลงเฟซบุ๊คส่วนตัว
ระบุว่าไปแล้วนะ

เป็นข้อความก่อนที่น้องจะกระโดดลงมาจากตึก
น้องได้ทักแชทไปหาเพื่อนสนิทที่ชื่อโย
ทวงคำสัญญาที่ว่าไหนว่าจะมากระโดดตึกฆ่าตัวตายด้วยกัน
แล้วก็ส่งรูปชูสองนิ้วนี่ค่ะ
แล้วก็เป็นภาพเหมือนกับนั่งอยู่บนขอบกำแพง แล้วก็มีข้อความเหมือนกับจะคุยกับเพื่อนนะคะ
ว่าเออมารอที่จุดจะกระโดดฆ่าตัวตายแล้วนะ
มีการส่งข้อความไปหาเพื่อนอีกคนด้วยค่ะ
ว่าไปแล้วนะรักนะ

ไปถึงเนี่ยน้องพิงกี้กระโดดลงมาจากคอนโดมิเนียมแล้วนะคะ
ก่อนเกิดเหตุระหว่างที่แม่ของน้องพิงกี้อาบน้ำอยู่
พิงกี้ส่งไลน์หาเพื่อน
อันนี้เหมือนกับว่าเป็นแชทสุดท้ายเลยนะคะ
แล้วก็เดินขึ้นบันไดหนีไฟไปชั้นสิบสองเวลาเที่ยงคืนแปดนาที
แม่เดินออกมาจากห้องน้ำแล้วก็เดินตามไปด้วย

พิงกี้เดินไปที่บันไดหนีไฟ

อืมน้องบอกว่าไปห้องเพื่อนชั้นสิบสอง
แม่ก็เลยเดินกลับห้องค่ะ
แต่แม่บอกว่าแม่รู้สึกสังหรณ์ใจ
ก็เลยเดินตามขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง
คราวนี้เห็นลูกสาวนั่งอยู่ที่ริมระเบียงบันไดหนีไฟชั้น สิบสอง
แม่จะคว้าร่างเอาไว้แต่ไม่ทัน
จังหวะนี้คือลูกสาวทิ้งตัวลงไปเลยต่อหน้าต่อตาแม่
ร่างกระแทกพื้นต่อหน้าต่อตาแม่
และเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาแม่เนี่ยค่ะ
เป็นสิ่งที่แม่สะเทือนใจมาก
แต่ทางทีมข่าวของเราก็ได้ข้อมูลมาจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะ

กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพ
ช่วงเวลาสำคัญเอาไว้ได้
ช่วงเวลาเที่ยงคืนแปดนาทีค่ะ
นี่ค่ะน้องใส่เสื้อสีดำกางเกงขาสั้นนะคะ
เดินไปที่บันไดหนีไฟเพื่อขึ้นไปที่ชั้นสิบสอง
พอน้องพิงกี้เดินไปแม่เดินตามนะคะเดี๋ยวจะเห็นว่าแม่เดินตาม
น้องเดินไปที่บันได แม่เดินตามไป แต่ว่าแม่จะไปหยุดยืน
อยู่ตรงบันได แล้วก็ชะโงกหน้าตะโกนถามว่าน้องจะไปไหน
คือมันจะมีกล้องวงจรปิดสองมุมอะนะคะเนี่ยค่ะ
นี่อีกมุมหนึ่งก็คือที่ชั้นสิบสองนี่แม่เดินตาม
อันนี้ที่แม่เดินตาม แม่จะไปหยุดยืนนะคะ
นี่ค่ะแม่ค่อยเดินขึ้นไป ตามไปคือแม่ตะโกนถามว่าไปไหน
ม จริงแล้วจะมีอีกมุมหนึ่งที่เห็นว่า
น้องเดินไปที่ระเบียงบันไดหนีไฟแล้วก็ปิดประตู
เหมือนกับว่าไม่อยากจะให้เห็นภาพ
น้องจะทำอะไรเหมือนบังเอาไว้ใช่บังเอาไว้
อันนั้นเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะอืม นี่ก็เป็นสิ่งต่างต่างที่พยายามรวบรวมออกมาว่า
สาเหตุคือมันเกิดจากอะไรกันแน่ อืมทีนี้เราก็ลองไปสอบถามคนที่อยู่ใกล้เคียง
เพื่อนบ้านระแวกนั้นแล้วก็ไปเจอนางเบนจนีเลิศสง่างามนะคะ
เป็นเพื่อนของแม่น้องพิงกี้นี่แหละก็เล่าบอกว่าคือสองแม่ลูกเนี่ย
เขาอยู่กันสองคนอยู่กันชั้นหกนี่แหละที่คอนโดอยู่กันมาสิบปีแล้วนานแล้ว
แล้วก็ได้ยินทะเลาะกันประจำอะค่ะตามภาษาแม่ลูกอะเนาะ
ก็มีปากเสียงกันอยู่เป็นประจำเพราะว่าน้องพิงกี้เนี่ย
ก็ชอบออกไปเที่ยวติดเพื่อนอะไรอย่างนี้แล้วก็ไม่ค่อยกลับมาที่ห้อง
ที่ผ่านมาเธอบอกเคยแนะนำแม่ผู้ตายบอกว่าล็อกห้องไหมล่ะ
ลูกจะได้ไม่ออกไปข้างนอกเพราะว่า ลูกติดเพื่อนมาก
แล้วแม่เองก็เอาไม่อยู่แล้วก็ที่ผ่านมาอันนี้เป็นคำอ้างอิงจากนางเบนจนีนะคะ
ที่ผ่านมาเนี่ยไม่รู้ว่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดด้วยหรือเปล่า

แล้วลูกเนี่ยมีปัญหากันอยู่บ่อยครั้งนะครับ ค่ะ

ลูกสาวจะหนีออกไปข้างนอกเรื่อยแล้วก็หายไปสองสามวันแล้วกลับมา
คือเขาอยู่ไปเจอเพื่อนที่ไม่ดีในด้านไม่ดีค่ะ

มีอยู่ครั้งหนึ่งคือไปเที่ยวอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันแล้วก็โดน
โดนมอมยาน้องพิงกี้เพิ่งกลับมา ใช่ค่ะ แล้วก็เจอกับคุณแม่
แล้วก็มีปากเสียง ก็เหมือนแม่เขาดุ
กลับมาแล้วเขาก็กลับมาอาบน้ำแล้วเขาก็ดุเหมือนปกติอะค่ะ
คุณแม่กับคุณลูกถึงขั้นมีการล็อกประตูถึงขั้น คือคือไม่แนะนำเองว่า
เพื่อนล็อกเลยเพื่อนเอาลูกอยู่ในห้องก็ล็อกเลย
ก็อยู่ด้วยกันเป็นลูก ใช่ค่ะแล้วเมย์ก็จะล็อกให้อะไรเงี้ย
บอกว่าเขาล็อกข้างในแล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณพี่จะไปทำงาน
ออกไปธุระแล้วเขาก็ล็อกสายยูไว้
อืมก็เนี่ยค่ะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เดี๋ยวก็ต้องตรวจสอบแหละว่าสาเหตุจริงมันเกิดจากอะไร
ถ้ามันเกิดจากเรื่องของมีประเด็นเรื่องของถูกล่วงละเมิดทางเพศ
มอมยาอีกตรงนั้นตำรวจก็ต้องขยายผล

แต่ที่แน่ก็คือแม่คนหนึ่งต้องสูญเสียลูกไปแล้วอะค่ะ